คุณผู้ชมครับเรื่องของขุมทองโกโบริที่กาญจนบุรี
คุณนฤทธบุญนิ่มยังอยู่ในพื้นที่
คือเรายังไม่ให้กลับค่ะอยู่ยาวตั้งแต่วันแรกที่ทำข่าวจนวันนี้

นี่ยังไปคุยอยู่นะครับกับลุงที่เป็นคนขุด
กับอีกคนนึงที่บอกว่าเป็นเจ้าของที่ ค่ะ
คือถ้าทางคดีความเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาสั่งให้หยุดขุดแล้ว
เพราะว่ามันผิดกฎหมายไม่ได้ขออนุญาตแล้วที่ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดว่าเป็นที่ของคุณจริงหรือเปล่า
ต่อให้เป็นที่ของคุณเนี่ยคุณก็จะมาขุดแบบขุดไปเรื่อยจะขุดลึกอะไรขนาดไหนอย่างนี้ไม่ได้
นี่ขุดไว้สามหลุมอย่างที่เราเล่ากันมาตลอดนะ
เขาบอกว่าขุดกันมาเป็นยี่สิบปีแล้วนะแรกก็ใช้จอบใช้เสียมใช้แฉลงหลังก็หลุมสุดท้ายหลุมที่สามล่าสุดเอารถแบ็คโฮเข้ามา
ใช่นำมาซึ่งการเข้าไปตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะ
มีอยู่สามคน คนหนึ่งตอนนี้หนีไปหายไปไหนก็ไม่รู้ อีกคนนึงเนี่ยเป็นเจ้าของที่อีกคนนึงก็เป็นคนมาขุด
ช่วยกันขุดอยู่สามคนเป็นยี่สิบปีนะฮะเคยเจอสมบัติ แต่เอาขึ้นมาไม่ได้เขาบอก
เพราะว่าปู่โสมมาเข้าฝันบอกว่าจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากกว่านี้ต้องอะไรบางอย่างถึงจะนำสมบัติขึ้นมาได้
ต้องแสดงให้เห็นถึงความพยายามและมุ่งมั่นมากกว่านี้ขุดมายี่สิบปียังไม่พออีก ค่ะ
สร้างสงสร้างสารไว้เยอะแยะเรื่องราวอาถรรพ์นี่บอกเล่าให้ฟังเยอะแยะไปหมด
หลายอย่างนาริสลงพื้นที่ไปก็เจอหลายอย่างเจอตุ๊กแก่สีดำตัวใหญ่มากเลย
กระโดดใส่ นาริสก็ตกใจ ถึงเลือดเลยนะฮะ ไม่ได้ถูกกัดนะหกล้ม ใช่
วิ่งหนีตุ๊กแก นี่ฮะ แต่ละหลุมนี่นะ พระเจ้าวาดวัดแถวนั้นก็เคยมาดู นะครับ ใช่
วันนี้มีต่อครับท่านผู้ชมครับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่จุดที่เป็นที่ดินตรงเนี้ยนะฮะ
แถวบ้านแก่งประลอมตำบลไซโยกอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะที่มีในอึ่งซึ่งตอนนี้ยังหนีไปไหนไม่รู้
ส่วนคนนี้คือนายบุญส่งมะนาวทองนะที่มาช่วยกันขุด อีกคนนึงเนี่ย เขาเป็นเจ้าของที่นะเขาบอกว่าเป็นที่ของเขาเขาซื้อมานานแล้วชื่อว่านายเชิดพงษ์พรมดี บอกเป็นเจ้าของที่ดินซื้อมาแถวเนี้ยสองหมื่นกว่าบาทมั้งตอนนู้นอะหลายสิบปีละ ยืนยันว่าเป็นที่ของเขา แต่เจ้าหน้าที่บอกว่านี่มันที่ราชพัสดุ ผู้ที่เป็น ชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าผู้นำชุมชนในพื้น
เป็นที่พทบห้าให้ถือครองมีเอกสารสิทธิ์เสียภาษีบำรุงท้องที่ ค่ะแต่นี่คุณลุงเชิดพงศ์บอกว่าเป็นที่ของลุงลุงซื้อมา ยืนยันว่าซื้อมา อืม แต่ลุงก็ ไม่ได้บอกว่าลุงมีเอกสารอะไร ใช่ไหมแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาเป็นว่าลุงจะมีอะไรยังไงก็แล้วแต่ ลุงพาพรรคพวกมาขุดแบบนี้ไม่ได้ อ่านะฮะต่อให้เป็นที่ของลุงมีโฉนดที่ข้างๆเขาสะทงสะเทือนมีผลกระทบ ค่ะ

ขนาดลงไปกับพระนะตอนนั้นเนี่ย อ่าดูดูกันอีกที ใช่ค่ะ
โอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เห็นไหม มามามา ช้าช้าช้า เจอตุ๊กแก เห็นไหม เห็นไหม อุ้ยเห็นตัวตุ๊กแกตัวใหญ่เลย
นี่ ลงไปเจอมันเกาะอยู่ตรงโขดหินที่ ขุดลงไปแล้วมันกระโดดใส่คุณนฤทธิ์ ค่ะ ใช่
คือผีตุ๊กแก่ของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เขาก็มาทักทาย
นาริสไปทำข่าวต่อเนื่อง แค่กระโดดมาทักทายเท่านั้น
เป็นเพียงการทักทายเท่านั้นเพราะว่าในหลุมนั้นเนี่ยลุงบุญส่งบอกว่า
ขุดมากับมือยังมีสัตว์อีกเยอะแยะมากมายอยู่ในนั้น
แล้วก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่งซึ่งน่าสะพรึงมาก
ลุงบุญส่งบอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มว่ามีอยู่วันหนึ่ง
ตอนนั้นกำลังมุ่งมั่นในการขุดหาสมบัติอยู่ในหลุมที่เป็นหลุมลึกนะหลุมที่เจอตุ๊กแกเนี่ย
ลุงได้เจอกับงูจงอางตัวใหญ่ยาวเกือบสามเมตร
มันนอนขดอยู่ในหลุม ตอนนั้นก็ส่องไฟฉายดูนะ ส่องไปแล้วก็เห็นงูตัวนั้นนะ
พองูตัวนั้นเห็นก็หันมาชูคอแผ่แม่เบี้ยใส่ หวังว่าจะฉกจะทำร้าย
ลุงบุญส่งบอกนะฮะลุงบุญส่งบอกว่าตอนนั้นรู้ว่า
ถ้าเกิดวิ่งหนีขึ้นทางปากหลุมเนี่ยถูกฉกถูกกัดตายแน่
เพราะว่าจะต้องหันหลังให้แล้วมันจะฉกเอาใช่ไหม
เลยตัดสินใจฮะ ต่อสู้กับงูจงอางยาวเกือบสามเมตรตัวนั้นนะครับ
ด้วยการอ้อมไปอ้อมไปแล้วไปจับที่หางมัน
นี่คุณเขียนมาสอนจำไว้นะเผื่อเจองูจงอาง ดิฉันวิ่ง
ไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันฉกเอาเขมมาสอนต้องทำแบบลุงบุญส่งบอก
ไปทางหางแล้วจับหางมันค่ะลุงบุญส่งไปจับหางมันฮะ
แล้วก็เหวี่ยงมันฟาดกับหินฟาดไปฟาดมาจนมันหมดแรงแล้วก็ตายในที่สุด โอ้โห
โอ้โห ฟังแล้วสงสารเจ้างูจงอางตัวนั้นจริง
แต่ลุงเก่งนะเป็นเราเราทำไม่ได้อะ มันไม่รู้ซะแล้วว่าเจอใคร
ลุงบุญส่งจัดการเข้าไปค่ะหลังจากที่มันตาย
ลุงบุญส่งบอกว่าตอนนั้นก็มันเป็นหินไงใช่ไหมที่ขุดลงไป
เป็นดินเป็นหินนะครับอ่าตอนนั้นก็ไม่มีอะไรกินด้วย
อาหารการกินก็ไม่มีก็เลยยกมือไหว้บอกปู่สมเฝ้าทรัพย์
บอกว่าผมของงูไปทำอาหารแล้วกันกินประทังชีวิตในหลุมที่ขุด
ระหว่างที่กำลังกินงูจงอางอยู่ก็เลยย้อนคิดว่าเออ
สงสัยว่าหรือจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่ท่านให้งูจงอางตัวใหญ่ตัวนี้มา
ส่วนหนึ่งอาจจะให้มาเพื่อทดสอบความสามารถว่าจะผ่านอุปสรรคไปได้หรือไม่ นี่เห็นไหม

ทำท่าให้ดู ไม่ใช่งูจริง อ๋อ
ไอ้กิ่งไม้
ลุงเจอมานะลุงจับหางมันแล้วฟาด ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้เลย
บอกตุ๊กแกผมยังเอาไม่อยู่เลยลุง อย่าให้เจองูจงอางเลยนี่
ลุงบุญส่งเลยบอกว่าในวันนั้นน่ะเชื่อว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์
มอบรางวัลมาให้ค่ะรางวัลแห่งความเพียรพยายามและการต่อสู้
ปสรรคก็คือเนื้องูจงอางวันนั้นถึงมีอาหารประทังชีวิต
แล้วก็รอดชีวิตมาได้ถึงวันนี้
ผมก็เชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับเพราะผมเองเนี่ย
เข้าไปอยู่ที่นั่นก็มีสัตว์หลายๆอย่าง ใช่ไหมฮะแล้วเขา
ก็ไม่เคยทำร้ายอะไรผม แต่ผมว่า คุณ ต้องโดนท่าน
หน่อยฮะถึงจะได้รู้อะ แปลว่าตุ๊กแกที่ผมโดนวันนั้น
นี่คือเขามาต้องการมาทักทายเฉย ก็ให้รู้ว่าอะไรอะไร
ตรงเนี้ย มันมีเรื่องจริงนะแม้แต่สัตว์ยังมีความ
เข้าใจอะงูเขาลงจงอางลงไปอยู่ในถ้ำกับผม
เรื่องจริงเลยนะครับผมก็เอาเขาขึ้นมา งูจงอางครับ
ผมก็ขอพ่อปู่ผมไม่มีอาหารผมอดผมขอกินเลยนะ
ผมก็มาทำกิน ครับผม พี่กินงูจงอาง เขาอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำเลยผมก็ไล่จับเขาในถ้ำจนได้อะ
แล้วเขาไม่ฉกพี่เหรอฮะ ก็กัดแต่กัดผมไม่ได้
ผมว่าเป็นอะไรที่พ่อปู่ท่านเมตตาอยู่ไง ไม่เข้าหรือว่ากัดน้ำพิษมันไม่โดนอะไร
กัดไม่เข้าไม่ใช่ไม่กัดไม่เข้าหรอกผมแบบไวอะ อืม
ผมไวผมก็เลยจับหางเขาสะบัดข้างไปข้างมาอย่างเงี้ย
เขาก็โดนหินโดนอะไรฟาดใช่ไหมฮะเขาก็ตาย
แล้วผมก็เอาขึ้นมากินเพราะผมอดบางครั้งไม่มีใครเอามาอะไร
รายได้ผมก็น้อย นี่ นี่เลยลองทำให้ดู
โชคร้ายจริงไอ้งูจงอางตัวนั้นเนี่ย เจอลุงบุญส่งเข้าไป
แต่ลุงบุญส่งแกเป็นคนแบบเล่าอะไรแล้วโอ้โหมันนะใช่ไหม
ได้อารมณ์มากนะ ลุงบอกแค่เล่าอย่างเดียวไม่พอ นี่บอกผมไวเห็นไหม
เดี๋ยวลุงทำให้ดูไง เออ นี่ขนาดตอนนี้หกสิบกว่าแล้วนะ
นี่นาริสลงไปเจอตุ๊กแกก็ต้องเนี่ยจับหางตุ๊กแกเหมือนลุงจับงูจงอาง
ค่ะแล้วก็ฟาดฟาดฟาดเนี่ยเห็นไหม แม่ คุณนฤทธิ์ยังได้ไปคุยกับชาวบ้านอีกคนนึงนะฮะ
เขาอาศัยอยู่แถวนี้นะครับอยู่แถวจุดที่ ลุงบุญส่งกับเพื่อนเขาขุดหาสมบัติกันเนี่ย
ชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่าเขาก็เจออาถรรพ์นะในพื้นที่แถวนี้นะ
เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเขายืนยันว่าเขาเห็นมากับตาตัวเอง
ไม่ได้บ้าไม่ได้เพี้ยนแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมก็ลองฟังดูนะครับ
หรือว่าใครจะส่งข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมเชื่อไม่เชื่ออย่างไรก็บอกมาแล้วกันนะ
ชาวบ้านคนนี้บอกว่า วันเกิดเหตุวันนั้นเป็นวันสงครานผ่านมาหลายปีแล้วนะ
วันนั้นเขากับแฟนนะครับ มาหาลุงเชิดพงศ์ที่เป็นเจ้าของที่ ค่ะ
ก็มาเพื่อจะพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ระหว่างที่คุยกันอยู่
เชิดพงศ์ก็ใช้ให้เขาไปซื้อเหล้าที่ร้านค้าใกล้ใกล้หมู่บ้าน อ่า
ก็ชวนแฟนไปด้วยขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายไปด้วยกัน
ระหว่างทางที่เขาขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยมันต้องไปผ่านทางสามแพร่ง
ซึ่งอยู่หน้าปากทางเข้าจุดการขุดค้นหาสมบัติ
เป็นจุดที่เขาตั้งสารขุนทัพเอาไว้ สารของแม่ทัพในกองสมัยสงครามเก้าทัพ
อืม ซึ่งชาวบ้านคนนี้บอกว่า เขาเห็นชาวบ้านสักห้าสิบกว่าคน ค่ะ
ทั้งคนหนุ่มคนแก่ ผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเด็ก
ทุกคนใส่ชุดหม้อห้อมสีสด แล้วก็มีจีบบนเสื้อแบบจับจีบชัดเจนอะ
แบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะอย่างนี้เลย
แล้วชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงทุกคนนะจะทัดดอกดาวเรืองที่หูข้างซ้าย
ทั้งหมดเนี่ยตอนที่เขาขี่จักรยานผ่านอ่าขี่จักรยานยนต์ผ่านเนี่ย
ยืนล้อมศาลอยู่ที่ทางสามแพร่ง อืม
แล้วหันหน้ามามองเขากับแฟนที่ขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับยิ้ม
พอยิ้มแล้วยังก้มตัวโค้งให้อีก อ่า อืม
เขาก็หันไปถามแฟนว่าเฮ้ยทำไมเขายิ้มแล้วก็ก้มตัวโค้งให้เราอะ
รู้จักเขาเหรอ เออเออเราเราก็ไม่รู้จักเขานี่ ค่ะ อ่า
นี่ฮะตอนนั้นก็ได้แต่แปลกใจเห็นไหมโอ้โหห้าสิบกว่าคนค่ะ
หม้อห้อมอย่างนี้เลยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ซื้อเหล้าอะไรเสร็จเขาก็ขี่กลับมาทางเดิมนะ
แต่ พอกลับมาที่เดิมตรงนั้นที่เห็น ทีนี้ไม่เห็นแล้ว
ขากลับไม่เห็นใครแล้วนะครับ ก็ยังพยายามไปเดินดูด้วยนะ
เออเพราะตอนขากลับไม่เห็นเนี่ยก็ยังพยายามไปเดินดู
แถวพื้นที่แถวแถวนั้นแถวแถวศาลนะฮะแต่ปรากฏว่าพอลงไปดู
ไม่มีรอยเท้าใครสักคนเลยนะ โอ้โหจากห้าสิบกว่าคนที่ยืนกันอยู่
ไม่มีรอยเท้าใครสักคนเลยนะฮะอันนี้ขาไปนี่โค้งอย่างนี้เลย
ถ้าเป็นทหารญี่ปุ่นก็ให้ ตอนโค้งอย่างนี้เลย
แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ไม่ได้ให้อะไรด้วย มืดด้วยอะ
เลยต้องขี่จักรยานยนต์ไปซื้อเหล้า แต่ขากลับมาเนี่ยไม่เห็น
ค่ะก็จอดรถลงไปดูไม่มีใครแล้วก็ไม่มีรอยเท้าใครด้วย
นะฮะ พอ มาถามถามกันเนี่ยนะครับ มีเพื่อนของนายเชิดพงศ์ที่เป็นเจ้าของที่เนี่ย
อ่า ชื่อว่าปู่รวย นะ อ่า เขาเขาก็ถามว่าเจออะไรมา
อ่าคำตอบที่ทำให้ตัวเองถึงกับขนหัวลุกตามตามที่บอกไปแล้วก็เล่าให้เขาฟังเนี่ยนะ
ปู่รวยบอกว่าที่เจอเนี่ยเจอดีแล้วล่ะ เพราะว่าคนที่ใส่ชุดหม้อห้อมที่ว่าแบบนั้นเนี่ย
คนที่เขาใส่กันเนี่ยไม่มีใครหรอกนอกจาก ชุดเผาผีมอน
เป็นชุดที่คนมอนเขาใส่ตอนตายก่อนที่จะเผา แล้วชุดที่เห็นว่าพับเป็นจีบเนี่ย
คือใส่เพื่อให้ศพก็เลยแบบเหมือนดูเป็นจีบดูใหม่เขาใส่ให้ศพ
จับจีบให้แบบเรียบร้อยให้ศพก่อนจะเผาอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาเลยเชื่อว่าวันนั้นเขาถูกหลอกแล้วเนื่องจากสมัยอดีตพื้นที่หมู่บ้านตรงนี้เนี่ย
มีชาวมอนอาศัยกันเยอะ หรือไม่ก็วันนั้นชาวมอนเหล่านั้น

เพราะผู้หญิงจะทัดดอกดาวเรืองที่เหม็นเขียวอะดอกดาวเรืองเล็กที่เหม็นเขียว
ที่หูข้างซ้ายผู้หญิงทุกคนนะ ส่วนผู้ชายไม่ได้ทัด เสื้อเป็นไง
เสื้อเป็นจีบเสื้อแบบใหม่ใหม่เลยเป็นจีบเลยทำสุภาพเรียบร้อย
มือกุมอย่างเงี้ยแล้วก็โค้งให้ผมหมดแล้วก็ยิ้ม
ชุดที่มึงว่าเนี่ยมันเป็นชุดเผาผีมอนตรงนั้นน่ะ เขาออกมาวันสงการ
เขาคงออกมาวันสงการมาให้มึงเห็น

ชาวบ้านคนนี้บอกว่าเขาเคยมาดูการขุดหาสมบัติของทั้งสามคนนะ
ลุงบุญส่งลุงเชิดพงศ์แล้วก็ในอึ่งอะไรคนที่ตอนนี้หนีไปอยู่เนี่ยนะฮะ
แล้วตอนนั้นเขาได้ถ่ายภาพหินลักษณะแปลกประหลาด
คล้ายกับเต่าขนาดใหญ่ ที่ยืนขวางอยู่ด้านหน้าปากหลุม
คล้ายกับคอยปกป้องสถานที่ตรงนี้อยู่นะฮะ
โดยเขานะ แล้วก็ทั้งสามคนที่เป็นคนที่เขาขุดกันเนี่ย
เห็นว่าหินเต่าตัวนี้ มันไม่ใช่หินธรรมดา
ต้องมีวิญญาณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่เพื่อปกป้องสมบัติอย่างแน่นอน
นี่เห็นไหมเหมือนเต่าไหม
อืม ลอตเตอรี่ออกเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยรอนานอะ สิบหกพฤษภานู่นอะ
โอ้โหนี่เห็นไหม เต่ามันมีตาด้วย สีแดงแดงวาบวาบอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาบอกว่าต้องมีอะไรที่แบบศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่แน่นอนนะฮะ
ทีนี้ลุงเชิดพงพรมดีเจ้าของที่ดินนะครับ
วันนี้เราก็ได้เจอนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวเรื่องนี้นะครับ
การที่ลุงเชิดพงศ์กับเพื่อนขุดหาสมบัติ
จนเจ้าหน้าที่ต้องมาสั่งให้หยุดนะ
กำลังตรวจสอบความถูกต้องชัดเจนอะไรพวกนี้อยู่เนี่ย
เชิดพงศ์บอกว่าตอนนี้ตัวเองก็โอ้โหกลายเป็นข่าวดังเลย
แล้วก็บอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราว่า
ลุงขอยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดนะ
ที่ตัวลุงหรือว่าเพื่อนเล่าให้ฟังเนี่ย
เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด

หากใครไม่เชื่อต้องการพิสูจน์

ยินดีเลยยินดีเปิดบ้านให้พักเลยมัน
นอนพักค้างคืนสักคืนนึงก็ได้

เชิดพงศ์บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่มาพิสูจน์ได้
แฟนของไทยรัฐทุกท่านเป็นเรื่องจริงถ้าใครโอ้โหมันยังมีอะไรอีกเยอะ ครับ ครับ
ที่พูดพูดกันเนี่ยน้องเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นพิสูจน์ได้
ผมก็บอกถ้าใครอยากพิสูจน์มาพักที่นี่ผมมีบ้านให้พัก
นี่ฮะ คุณนฤทธิ์บอกว่าทีแรกก็จะลาลุงกลับแล้ว ค่ะ

บอก มาอีกสักวันเถอะนาริสเอ้ยเพราะว่าลุงเนี่ยโอ้โหนี่ยังเล่ากันไม่หมดเลยนะ
เรื่องเล่าของลุงเนี่ยเล่ากันแบบเป็นวันก็ไม่หมดนะเพราะว่าขุดหาสมบัติกันมาเป็นยี่สิบปีนะ
ถ้านาริสมาพรุ่งนี้นะ ลุงจะเล่าเรื่องงูเห่าห้าตัวให้ฟัง
วันนี้แค่ตัวเดียว งูจงอางตัว
เชิดพงศ์บอกว่างูจงอางที่บุญส่งเจอเนี่ยเด็กลุงเนี่ยงูเห่าห้าตัว
บุญส่งเนี่ยเจอจงอางตัวเดียว ถ้านาริสมาพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง ค่ะ
งูเห่าห้าตัวนี้เนี่ยเอาแบบเป็นน้ำจิ้มก่อน
เชิดพงศ์บอกว่า เลี้ยงมันมาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย
แล้วสามารถคุยสามารถสื่อสารกับมันได้
นาริสบอกว่าแล้วมันอยู่ไหนอะลุง
มันอยู่แถวนี้นี่แหละ อยู่แถวเนี้ยอยู่พื้นที่รอบเนี่ย
แถวบ้านลุงนี่แหละแถวที่ขุดกันอยู่นี่แหละ
นาริสก็ต้องนอนบ้านลุงเลยไหนก็ไหนเล่า
ก็นอนยาวไงคุณลุงเขาก็เปิดบ้านให้นอนใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมตุ๊กแกยังเจอมาแล้ว
ก็เนี่ยก็ทั้งตุ๊กแก่ทั้งงูจงอางทั้งเต่า
เดี๋ยวรอดูงูเห่าของคุณลุง
เจองูเห่าอีกห้าตัวจะเป็นอะไรไปนาริสบุญนิ่ม

เดี๋ยวรอฟังท่านผู้ชมรอฟังกันต่อไป
ว่าเรื่องงูเห่าห้าตัวที่ลุงเชิดพงศ์เจ้าของที่

ทุกวันนี้ก็ยังอยู่รอบพื้นที่กันเนี่ยเป็นยังไง
ด้วยความที่ขุดหาสมบัติมา ยี่สิบ ปี
เรื่องเล่าก็เลยเยอะหน่อยค่ะนะคะ